วิดสิบเก้ามันมีข่าวที่น่าเศร้ามากเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง
คุณแม่แล้วก็ลูกสองคน
ลูกสาวเนี่ยอายุเก้าขวบกับเจ็ดขวบ

เมื่อคืนนี้นอนอยู่กับคุณแม่ทั้งคืน

วิ่งไปตามลุงข้างบ้านให้มาดู
เขาอยู่กันเป็นห้องเช่าบ้านเช่านะ ผู้ใหญ่มาดูเอ้าแม่เสียชีวิตแล้วลูก
หนูน้อยสองคนก็ได้แต่ดูเจ้าหน้าที่มารับศพคุณแม่ไปนะฮะ
เพราะว่าที่สำคัญก็คือคุณแม่ติดโควิดนะฮะ
แล้วผลตรวจล่าสุดของเด็กผู้หญิงสองคนนี้ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
น้องก็ไหว้ศพคุณแม่เจ้าหน้าที่ก็นำศพคุณแม่ขึ้นรถไปนะครับ
สิบนาฬิกาสามสิบนาที ห้องเช่าที่น้องอยู่กับคุณแม่เนี่ย
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ คุณแม่อายุสี่สิบสี่ปี
คือ ลูกสาวสองคนเนี่ย สองพี่น้องวัยเก้าขวบกับเจ็ดขวบเนี่ย
บอกว่าแม่ตกลงมาจากที่นอนแล้วก็นอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้นห้อง
น้องก็ขวัญเสียตกใจไปตามผู้ใหญ่มาดู
พบว่าแม่เสียชีวิตแล้วคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงก่อนที่มีผู้มาพบศพนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็ตรวจสอบเนี่ย
คือผลออกมาแล้วคือคุณแม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
น้องผู้หญิงสองคนบอกว่าอยู่กับแม่ที่ห้องเช่าแห่งนี้อยู่กันสามคน
แม่มีอาชีพเป็นหมอนวดจับเส้นตามบ้านในระแวกใกล้เคียงนี่แหละ
สองสามวันก่อนหน้านี้แม่ไอไอแบบรุนแรงมาก
คือถึงขั้นไอออกมาเป็นเลือดแล้วแม่เจ็บหน้าอกมาก
เมื่อวานมีเพื่อนข้างห้องพาแม่ไปหาหมอ
แม่กลับมาที่ห้องแม่บอกหมอไม่ได้ตรวจอะไรให้
หมอให้ยากลับมาให้มากินที่บ้าน
จากนั้นก็เข้านอนกันนะก็เด็กก็นอนคุณแม่ก็นอนก็นอนข้าง
นี่แหละในห้องเช่าเนี่ยสายวันนี้ตื่นมาเอ้าทำไมแม่เนี่ยตกที่นอนไปนอนคว่ำอยู่ที่พื้นห้อง
พยายามเขย่าตัวเรียกอยู่นานแม่ไม่ตอบไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ไหวติงเลย
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่พักอยู่ข้างห้อง
ลุงป้าน้าอาเข้ามาดูกันเนี่ยเขาบอกโอ้โหลูกเอ้ย แม่ตายแล้วลูก
อยากบอกแม่ อยากบอก

หนูบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหนูโตแล้วหนูจะดูแลน้องเองแค่แม่ต้องเชื่อสบาย หนูก่อน หนู
โอเคพี่

น้องบอกแม่บอกว่าถ้าแม่ไม่อยู่แม่เป็นอะไรไปเนี่ยให้ไปอยู่สถานสงเคราะห์กันนะ
แล้วก็ตรวจน้องสองคนนะครับปรากฏว่าเด็กสองคนนี้ก็ติดโควิดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาไปดูแลนะครับมีพี่ยอดนะฮะพี่ยอด
นายอัญวุฒิโพออำภัยเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันยูนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปช่วยเหลือครับ บอกว่าพอได้ยินเด็กสองคนนี้พูดนี่โอ้โหสะเทือนใจมาก คือฟังแล้วจุกอกเลยอะ
เดินทางมาถึงก็ได้รับข้อมูลว่าแม่มี
แล้วก็มีแม่ที่เสียชีวิตอยู่ด้านใน
น้องให้ข้อมูลว่าแม่ก่อนเสียชีวิตสองสามวันที่ผ่านมา
มีอาการไออย่างหนักนะครับแล้วก็บ่นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
รวมประกอบกับนครหกแปดเข้าไปตรวจสอบภายในก็เห็นพบเกลือแร่
เป็นจำนวนมากก็แสดงว่าน่าจะต้องท้องเสียถ่ายด้วยนะครับ น้องสั่งแค่บอก
น้องบอกแค่ว่าแม่สั่งไว้ว่าถ้าแม่ตาย
ให้เด็กทั้งสองคนเนี่ยไปอยู่บ้านเด็กกำพา
ทีนี้เนี่ยเด็กสองคนที่ติดโควิดด้วย

แม่ก็เสียชีวิตแล้วจะทำอย่างไรกันต่อนะครับ
ทางกำนันตำบลบางฉลงนะครับกำนันอภิรดีแตงโสภา
ท่านบอกว่า เดี๋ยวทางชุมชนกับอสมกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะช่วยดูแล
คือตอนนี้ให้กักตัวอยู่ที่บ้านก่อนประสานเช็คสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว
เด็กสองคนมีสิทธิ์รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลบางพลี
เดี๋ยวจะรอการประสานในการรับตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอีกทีนึง

หลังจากนั้นรักษาอาการโควิดหายเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงเรื่องการช่วยเหลือดูแลเด็กในอนาคตต่อไป

แต่น้องบอกแม่สั่งเสียไว้แม่บอกเอาไว้
วันไหนถ้าแม่เป็นอะไรเนี่ยลูก ไปอยู่สถานสงเคราะห์ก็แล้วกันนะ
คำพูดแบบนี้มันฟังแล้วหดหูใจจริงนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าคาดว่าหลังจากนี้น่าจะมีญาติของเด็กเด็กครับ
มารับเด็กไปดูแลต่อนะคะ